เหตุการณ์ที่ต้องตามจับตัวมาให้ได้เหมือนกันค่ะภาพกล้องวงจรปิดก็ระบุชัดเจนเลยที่ระยอง
มีรถกระบะคันหนึ่งนะคะก็มีกลุ่มวัยรุ่นอยู่หลังกระบะประมาณสักเจ็ดแปดคน
ลักษณะเหมือนจะเมาไปรุมทำร้าย
เยาวชนวัยสิบแปดปีคนหนึ่งเหมือนกันทั้งเตะทั้งต่อยรุมทำร้ายจนเขาสลบเหมือดนะคะ
แล้วก็ยังมีการหิ้วปีกมาเหมือนจะพยายามเขย่าให้รู้สึกตัวเพื่อจะทำร้ายต่อด้วยนะ
แต่สุดท้ายเนี่ยเขาเสียชีวิตเลยนะคะพอรู้ว่าเสียชีวิตก็ทิ้งศพเขาไว้ตรงนั้น
แล้วก็หนีไปโดยที่เบื้องต้นยังไม่รู้เลยค่ะว่าสาเหตุที่ต้องมาทำร้ายร่างกายกันขนาดเนี้ย
มันเป็นเพราะอะไรอันนี้ภาพจากกล้องวงจรปิดให้เห็นจุดเกิดเหตุ
มอเตอร์ไซค์ของผู้ตายเนี่ยขี่ย้อนสอนมาแล้วกระบะคันนี้ก็คือขับมาทางตรงปกติ
วงกลมสีแดงเนี่ยคือมอเตอร์ไซค์ของผู้เสียชีวิตนะคะเขาก็ขี่มาหลังจากนั้นเนี่ยกระบะปาดหน้า
แล้วก็มีคนลงมาจากรถแล้วดึงตัวผู้ตายลงมาแล้วรุมทำร้ายเลย
ภาพกล้องวงจรปิดนี้ได้มาจากหน้าร้านขายรถมือสองริมถนนสายบ้านค่ายระยองนะคะ
เป็นผู้ชายเกือบสิบคนค่ะรุมทำร้ายนายอานนท์หรือว่าน้องโฟลกวัยสิบแปดปีจนเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ามืดที่ผ่านมานี่เอง เนี่ยค่ะคนร้ายเนี่ยนั่งกระบะตอนเดียวสีดำมาจอดในที่เกิดเหตุ
แล้วก็อย่างที่บอกพอน้องโฟลกขี่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ยเขาก็ลงไปดักเลย
แล้วก็กระชากลงมาจากรถจนมอเตอร์ไซค์เนี่ยล้มคว่ำอันนี้เป็นจังหวะที่รุมทำร้ายจนนายอานนท์หรือว่าน้องโฟกเนี่ยหมดสติไปแล้วนะคะ
เพื่อนคนหนึ่งก็เอารถมอเตอร์ไซค์ของน้องโฟนเนี่ยลากเข็นมาจอดใกล้ๆแล้วก็เนี่ยค่ะ
ยืนมึงดูยืนยืนเขย่าเขย่ากันดูว่าเมื่อไหร่จะตื่นมีการหิ้วปีกกันออกมาด้วย
สักพักหนึ่งพอตรวจสอบแน่ชัดแล้วว่า น้องโฟกไม่ตื่นแล้ว ค่ะ
เสียชีวิตแล้วก็ทิ้งเขาไว้ตรงนั้นเลยค่ะแล้วก็ขับกระบะหลบหนีไป
หลังเกิดเหตุนะคะตำรวจสพบ้านค่ายพร้อมกับเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสว่างพรกุศล
ก็เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนายอาทิตย์พ่อของน้องโฟลกค่ะ
เดินทางมากับเจ้าหน้าที่ด้วย เขาเป็นเจ้าของอู่เคาะพ่นสีชื่อดังในพื้นที่ระยองนะ
มาพร้อมกับเจ้าหน้าที่พอเห็นศพลูกชายเท่านั้นนะคะร้องไห้ไม่เป็นภาษาเลย
เสียใจมากแล้วยิ่งเห็นสภาพศพลูกเต็มไปด้วยแผลฟกช้ำ ก็ยิ่งเสียใจ
ข้างๆกันรถมอเตอร์ไซค์ของลูกเป็นยามาฮ่าฟีโน่สีดำทะเบียนหนึ่ง
กไก่สฤษีเก้าสี่เจ็ดหกระยองก็ยังจอดอยู่
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องนำร่างของนายอานนท์เนี่ยไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลบ้านค่ายนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
จากเพื่อนที่ซ้อนท้ายนายอานนท์มาด้วยกันในคืนวันนั้น เขาเล่าให้ฟังบอกว่า
ตัวเขาและนายอานนท์แล้วก็รุ่นน้องอีกคนนึงเนี่ยไปงานวันเกิดเพื่อนในตัวเมืองระยอง
ไปกันสามคนขี่มอเตอร์ไซค์ไปสองคัน โดย นายอานนท์เนี่ยขี่มากับรุ่นน้อง
ทีนี้ก็ขี่กันมากำลังกลับบ้านแล้วนะคะมาถึงปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ก็เจอรถกระบะคู่กรณีคันนี้เห็นว่ามีคนอยู่บนรถประมาณ เจ็ดถึงแปด คน
อยู่คนขับรถกระบะ ให้ของลับกับนายอานนท์
คือเหมือนชูนิ้วกลางใส่อะค่ะทุกทั้งสามคนก็งงว่าเออ
ทำไมอยู่ถึงเหมือนมาด่ากันยังไม่ได้มีเรื่องอะไรกันเลย
เขาก็ไม่สนใจก็ขี่รถออกไปตามปกติปรากฏว่ากระบะคันนี้เร่งเครื่อง
ขี่ตามมาค่ะแล้วก็พยายามปาดหน้า พวกเขาสามคนก็เร่งเครื่องหนี
จนมาถึงบริเวณทางเข้าวัดน้ำคอกใน กระบะคันนี้ปาดหน้ารถนายอานนท์
แล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพกล้องวงจรปิด ก็คือลงมาจากรถ
แล้วก็ดึงตัวลงมาเลยจนมอเตอร์ไซค์เนี่ยคว่ำเลย
แล้วก็ดึงลงมาทำร้ายร่างกายข้างรถกระบะที่จอดอยู่นั่นแหละค่ะ
รุ่นน้องที่ซ้อนท้ายอยู่วิ่งหนีเอาชีวิตรอด
ตัวเขาเองก็วิ่งหนีเหมือนกันขี่มอเตอร์ไซค์หนีกันไป
จากนั้นคนขับกระบะกลับไป ทีนี้เออรุ่นน้องเนี่ยเล่าให้ฟังว่าคนขับกระบะเนี่ย
กลับไปขึ้นรถแล้วนายอานนท์ก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านตามเดิม
โดยขี่ไปคนเดียวแต่ยังไม่จบคุณผู้ชม
คนขับรถกระบะคนเดิมกลับมาทำร้ายอีกที่หน้าหมู่บ้านสุภาลัย
ที่เห็นในภาพกล้องวงจรปิดคือการทำร้ายครั้งที่สอง
แล้วคนขับกระบะก็กลับไปขึ้นรถแล้วก็ดักรอหน้าเต็นท์ขายรถมือสองมาอีก
สุดท้ายคือทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตนับนิ้วใหม่นะคุณผู้ชม
ครั้งแรกออกจากปั๊มน้ำมันมาลากลงมารุมทำร้ายรอบหนึ่งแล้ว
จากนั้นนายอานนท์ขี่รถจะกลับบ้านโดนดักทำร้ายคือภาพในกล้องวงจรปิด
คือก่อนภาพในกล้องวงจรปิดอีกครั้งหนึ่งและภาพในกล้องวงจรปิดคือ
ครั้งสุดท้ายคือหน้าเต็นต์รถมือสองที่เขาเสียชีวิตนั่นแหละ
คือดักรุมทำร้ายซ้ำแล้วซ้ำอีกอะค่ะ
ทีนี้เพื่อนคนนี้ก็บอกว่าไม่เข้าใจเหมือนกัน

ทำไมคนขับรถกระบะถึงต้องมารุมทำร้ายเพื่อนเขาแบบนี้

แล้วก็ไม่เคยมีเรื่องท้าทายอะไรกันเลยด้วย
ขี่ไปเรื่อยกระบะก็เริ่มแล้ว
ตีคู่มาแซงแล้วก็เริ่มเบียดเบียดให้ลงซ้าย

ผมก็แซงไปจนถึงหน้าวัดน้ำคอกตรงลงแปปซี่

เขามาปาดนะครับปาดลงแล้วก็เอาลง
คนขับก็ลงมาเปิดใส่
ได้สามสี่หมัดแล้วผมจอดอยู่ข้างหน้าผมก็
รอแล้วผมก็ค่อยขี่หนี
คนแยกท้ายแยกทางคนละที่คนละทางเลยแล้วก็วิ่งหนีออกไป
ขี่ออกไปทางหน้าสุภาลัยแล้วคนขับรถนะครับ

ก็ไปทำที่หน้าสุภาลัย
การไปท้าทายอะไรกับเขาไหมครับผม
ไม่มีครับไม่มีการตอบกลับเหมือนกัน
ผมว่าน่าจะมืนเมานะเขาเลยมาเปิดงั้นนะครับ
ผมสงสารที่พี่ผมอยู่ต่อหน้าผมทำอะไรไม่ได้เลย
เขามากันเจ็ดแปดผมอยู่คนเดียวอะเอ้ยสองคน
ทำไมไม่โทรแจ้งตำรวจครับ
ไม่มันเป็นวันอะไรไม่รู้
แบตผมก็หมดไม่มีอะไรเลย
แล้วกลับเงินส่งมันกลับบ้านแค่นั้น
ทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะที่หน้าร้านรถมือสอง
ก็ไปเจอกับครอบครัวของนายอานนท์นะคะ
เพื่อจะเอาวิญญาณกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่จังหวัดอ่างทอง
สอบถามพยานที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่า
คนที่นั่งทำงานอยู่ในบ้านในช่วงเวลาเกิดเหตุ

แล้วก็ได้ยินเสียงคนตะโกนด่าให้ของลับกัน

แล้วก็ได้ยินเสียงเออะโวยวายเลยทีนี้

เห็นว่ามีรถกระบะจอดอยู่หน้าบ้าน
มีกลุ่มผู้ชายกำลังอุ้มร่างคนเสียชีวิตไปวางไว้ที่ข้างร้าน
เขาก็ไล่ให้ออกไปจากหน้าร้านเขา
กลุ่มคนรถกระบะก็ไม่ได้พูดอะไร
ก็ขับรถออกไปแล้วก็ปล่อยให้ผู้เสียชีวิตนอนอยู่ตรงนั้น
เขานี่แหละถึงต้องโทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วย
ก็แค่ได้ยินเสียงอ่าแล้วก็เลี้ยวเข้าไปก็แค่นั้นอะ

จนถอยมา เออ ผมไม่ได้สนใจ
ด้วยตอนนั้นเพราะว่ามันไม่รู้ว่าจะสนใจ
คิดในใจเราก็นั่งอยู่ก็แค่นั้นอ่ามา

มึงไปแดงไปกันเลยนะมึงอยู่แถวนี้แหละ

เว้ยยาเว้ยยาเว้ยเฮ้ยเฮ้ยยาเว้ย

ไงแล้วก็พอออกมาออกมาดู

ซึ่งพ่อของนายอานนท์ก็เดินทางไปรับศพลูกชายแล้วนะคะ
จากการตรวจชนะสูตรศพของแพทย์โรงพยาบาลบ้านค่าย

มีเลือดข้างในสมองทำให้เสียชีวิตค่ะ
ก็ได้นำศพลูกชายไปบำเพ็ญกุศลที่วัดขุมทองในจังหวัดอ่างทองบ้านเกิด
แล้วก็ขอให้ตำรวจเนี่ยเร่งรัดจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้
ตัวเขาเพิ่งคุยโทรศัพท์กับลูกเมื่อทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้เอง
ลูกก็บอกอยู่ว่าดูทีวีอยู่บ้านเพื่อน
ก็ยอมรับแล้วค่ะว่าลูกชายเป็นคนติดเพื่อนแล้วก็เป็นคนรักเพื่อนมาก
พนักงานสอบสวนสภ.บ้านค่ายก็บอกนะคะว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างตรวจสอบหมายเลขทะเบียนรถกระบะ
แล้วก็ประวัติกลุ่มคนที่อยู่บนรถกระบะค่ะ
ซึ่ง ตอนนี้ก็กำลังเร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อหาเส้นทางหลบหนีด้วย
จะได้ติดตามตัวมาดำเนินคดีและคนที่อยู่บนรถกระบะไม่ว่าจะลงมือหรือไม่ลงมือ
มีส่วนรู้เห็นหรือไม่ก็ตามสอบสวนสาเหตุเบื้องต้นคิดว่าน่าจะมาจากการขับรถเบียดกัน
แล้วก็ปาดหน้ากันขณะที่กำลังขับรถขี่รถกลับบ้านกันจนกระทั่ง มีการใช้คำหยาบคาย
มีการให้ของลับแล้วก็เกิดเป็นเหตุสลดนี่แหละค่ะ